ญาติแปลกใจเลยนะฮะ

คุณลุงท่านหนึ่งป่วยด้วยโรคปอด
วรรณโรคกำเริบแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ถึงมือหมอหมอดูแลเต็มที่
แล้วคุณลุงก็ช็อกหมดสติ

จนกระทั่งทีมแพทย์ต้องช่วยปั๊มหัวใจ
ถามญาติเลยทำใจได้ไหม
ถ้าทำใจได้จะหยุดปั๊มแล้วนะ

ได้ ปล่อยเลยครับคุณหมอ

เพราะว่ากลัวว่าคนป่วยจะทรมาน

ห่อล่างด้วยผ้าขาว
ก่อนที่จะนำให้ญาติเนี่ย

ปรากฏคุณลุงท่านนี้วัยหกสิบกว่าปี

แต่ฟื้นฮะนี่เป็นเรื่องราวน่าเหลือเชื่อ
เกิดขึ้นที่บ้านพนมดีที่หมู่สามตำบลหนองไฮ

ทีมข่าวของเราไปพิสูจน์เลย
พบคุณลุงน้อยสอนเดชอายุหกสิบสามปี
คุณลุงนอนหลับอยู่บนแคร่หน้าบ้าน

คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบสอง มิถุนายน
สามีที่ป่วยด้วยโรคปอดและวรรณโรคกำเริบ
เลยพาไปที่โรงพยาบาล
อาการหนักถูกส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ

จนกระทั่งเช้าสามีฉันช็อกหมดสติ
อาการซุดแพทย์เรียกเข้าไปหา

ตอนนี้ถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดแล้ว
จะให้ทีมแพทย์ช่วยปั๊มหัวใจต่อไหม

ปรากฏภรรยาบอกว่าไม่อยากให้สามีต้องทนทุกข์ทรมานอีกนะครับ

ทีนี้ก็เลยมีการห่อร่างของคุณลุงสอนเดช

ห่อร่างคุณลุงน้อยด้วยผ้าขาว

เพราะว่าสิ้นใจหรือว่าก่อนสิ้นใจ
จะกลับมาเสียชีวิตที่บ้านนะครับ
พอมาถึงก็นำร่างของคุณลุงวางที่เสือ
ลูกหลานก็เตรียมดอกไม้ทูบเทียนเพื่อกราบขอขมาแล้ว
ปรากฏช่วงจังหวะที่ลูกสาวกำลังกุมมือพ่อด้วยความอาลัย
ปรากฏอยู่พ่อมือกระดิกตอบสนอง
ก่อนจะมีเสียงพูดแผ่วเบาบอกว่า
ขอดื่มน้ำอัดลมหน่อย

ตกใจสิครับตายแล้วฟื้นนะฮะ
ลูกสาวรีบนำน้ำใส่สลิงค์ฉีดให้กินเพื่อไม่ให้สำลักนะฮะ
จากนั้นไม่นานคุณลุงน้อยก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนคนปกติเลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ญาติต่างนะทั้งดีใจทั้งตกใจ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเลยนะฮะ
ทีนี้พอคุณลุงอาการดีขึ้นเนี่ยภรรยาก็ถามเลยนะ
คือคุณป้าก็ถามคุณลุงน้อยเลยบอกว่าเป็นยังไง

คุณลุงน้อยเล่าให้ฟังบอกว่าฉันก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
ฉันเดินทางไปป่าช้ามาฉันเจอกับเพื่อนที่ชื่อบุญ
ซึ่งตายไปเมื่อสิบปีก่อน
และมีคนมาบอกว่าดวงฉันยังไม่ถึงคาด
นายบุญก็เลยพาฉันกลับมาส่งที่บ้าน
ฟังเสียงของคุณป้าเพ็ญภรรยาของคุณลุงน้อยนะครับ
ขึ้นมาน่ะไปประสาท ไปประสาท
พักผ่อนอย่างที่เราเห็นนะครับทางลูกหลานและ
เตรียมทำบุญใหญ่รับขวัญแล้วก็นิมนต์พระ

เพื่อมาทำพิธีต่างอาณาด้วยนะครับ ค่ะ

เรื่องมันก็ตอบไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ
ใช่จริงนะและเห็นแบบนี้มีหลายข่าวหลายครั้งนะคะ